มาดูความคืบหน้าคดีที่น้องแชมป์เป็นนักศึกษาปีสองมหาวิทยาลัยที่มหาสารคาม
ถูกตำรวจชุดหนึ่งนำกำลังเข้าไปบุกทำร้ายร่างกายให้รับว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติด
สุดท้ายน้องก็โดนทำร้ายฟรีตำรวจชุดนั้นก็หนีออกไปนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการนัดมาเจรจากันแต่ว่าตำรวจชุดนี้เบี้ยวไม่มาตามนัดครับ
จากกรณีที่เจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ ญาติญาติของนายธีรพลรัตน์วิชัยหรือว่าน้องแชมป์อายุ ยี่สิบ ปีครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม
โพสต์ภาพโพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรมหน่อย
บอกว่าตำรวจสพเมืองมหาศาลคามหกนายเนี่ยนำกำลังบุกเข้าไปที่ห้องพัก
จับในแชมป์ใส่กุญแจมือรุมซ้อมทำร้ายจนน่วมบังคับให้สารภาพว่าเป็นพ่อค้าขายยาบ้า
แต่สุดท้ายค้นห้องแล้วไม่พบหลักฐานแล้วก็บอกแค่ว่าทำผิดคนแล้วก็ออกไปจากห้องพัก
ตอนนี้สังคมออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจชุดนี้เป็นอย่างมากครับ

โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมหาศาลคาม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็เจ้าหน้าที่รับเรื่อง

ก็คือเป็นพระครูวินัยทรชัยวัด

ยานสังวโรเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัยหลุบใน

ก็บอกว่าล่าสุดได้รับการประสานงาน

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดที่ลงมือทำร้ายแชมป์

ในเมื่อวานนะครับ
แล้วก็ขอใช้สถานที่นัดเจรจากัน
ที่วัดโพชัยหลุบในซึ่งที่แรกเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุเวลาชัดเจน
จนกระทั่งสักประมาณเที่ยงตรงตำรวจติดต่อมาบอกว่าอ้าว
ขอคุยกันสักบ่ายสามโมงแล้วกันสิบห้านาฬิกา รอไปจากเที่ยงถึงบ่ายสาม
หลายชั่วโมงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามรอไปจนถึงสี่ชั่วโมง
ถึงสี่โมงเย็นตำรวจชุดดังกล่าวกลับบอกว่าขอยกเลิกนัดละกัน
เบี้ยวไม่มา ขอเลื่อนไปเป็นวันนี้คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งทำให้ญาติไม่พอใจรอเกอร์แล้วก็เสียความรู้สึกไปตามตามกันนะครับ
ขณะที่แชมป์เองก็บอกว่าตอนนี้บาดแผลตามร่างกายเนี่ยดีขึ้นแล้ว
แต่ยังคงมีรอยฟกช้ำอยู่โดยเฉพาะที่ตาข้างซ้ายเนี่ยฮะ
ก็แดงเป็นห้อเลือดแบบนี้ช้ำเลือดนะครับ
เมื่อวานก็เดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกาลสินแล้ว
ส่วนที่ตำรวจสพเมืองมหาสารคามประสานมากับญาติว่าขอคุยในวันนี้เนี่ย
ตัวเขาเองก็จะอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ทำร้ายเขาขนาดนี้
แต่กลับเบี้ยวไม่มาตามนัดคือเมื่อวานทำให้ทุกคนนั้นเสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก
ส่วนแชมป์เองเนี่ยเขาเคยคิดนะว่าเขาจะตั้งใจเรียนแล้วก็ไปสอบเข้าตำรวจ
ตอนนี้บอกว่าท้อใจแล้วไม่อยากเป็นแล้วไม่อยากเป็นตำรวจแล้ว
พอเจอเหตุการณ์นี้คือเลิกความฝันไปเลย มันผิด หวังอะภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปเลย อะค่ะ
อยากเป็นตำรวจอยากให้พ่อแม่ภูมิใจตอนนี้ไม่อยากเป็นแล้วนะครับ